เปิดทีมงานแจกเลข
ปังหรือเปล่าก่อนหน้านี้เขาว่าอะไรนะคะ
คนเดียวหัวหงาหัวหายใช่ไหมคะ
คนเดียวแจกเลขนี้ไม่ปังมาหลายรอบแล้วนะ

คนเพื่อนตายนะคะ
นี่ค่ะ เขาโพสต์ในเพจสำนักเต็งหนึ่งเมื่อวานนี้ นะคะ ครับ
ตรงกลางไม่ต้องเดาใช่ไหมพี่เบิร์ตว่าเป็นใคร

เดี๋ยวค่อยทำความรู้จักไล่กันไปนะคะ

เมื่อวานนี้แม่น้ำหนึ่งก็มีการไลฟ์แจกเลข
แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้
เน้นอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นเลขชุดเดิมนั่นแหละ
เราต้องบอกไหมนี่เลขนี้ค่ะคุณผู้ชม
ระหว่างมีการไลฟ์แม่น้ำหนึ่งก็หันกล้องไป
ของสำนักเต็งหนึ่งมีใครบ้างล่ะมีใครบ้างคะ
ชุดสีชมพูใครอะพี่ต้นพี่น่าจะรู้จักดี
ขนาดดูทูบผมยังดูไม่ออกเลยคุณ
แล้วจะให้ผมรู้จักได้ไง นี่นี่นี่
พี่ลูกแก้วพี่เมรีแม่น้ำปั่น
นี่มากันเป็นเซตแบบนี้นะคะ
มีคนหนึ่งเจ๊เต๋า
คือกล้องเนี่ยไม่ได้หันไปเห็นอ่านี่นี่นะคะ
ค่อยไล่กันมาแบบนี้ ครับ
ฟังเสียงแม่น้ำหนึ่งหน่อยจ้าเผื่อใครที่คิดถึงแม่น้ำหนึ่งนะจ๊ะ
มองไปด้านนอกนะคะ แม่น้ำปั่นค่ะ เมรีค่ะ
ลูกแก้วค่ะ พี่ลูกแก้วตัวจริงสวยมาก
บอกเลย ค่ะ พี่ลูกแก้วตัวจริง สวยปัง มากดี เอา แม่น้ำ หนึ่ง พูดชื่อ
เมลีค่ะ เมลีเนี่ยดูในกล้องเหมือนอ้วน
ตัวจริงน้ำหนักแค่ สี่สิบห้า เองนะคะ
ตัวจริงน้ำหนัก สี่สิบห้า เอง แต่ว่าในกล้องอะเหมือนอ้วนนะคะ
แต่จริงๆตัวจริงตัวเล็กมาก อันนี้คือแม่น้ำปั่น

จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ สูง ร้อยห้าสิบห้า สูง ร้อยห้าสิบห้า ค่ะ น้ำหนัก สี่สิบแปด
สำนักเรานะคะ สวยปังทุกคนค่ะ สวยปังทุกคนสำนักเรา
แล้วนะปัจจุบันหนึ่งก็ทำไมหนึ่งถึงตั้งสำนักขึ้นมา
เพราะหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองติดตามอาจารย์ท่านอื่น
หรือคนให้แนวทางท่านอื่นที่อาจจะให้เลขได้แม่นกว่าหนึ่ง

หนึ่งจึงอยากให้ทุกคนลองติดตามอาจารย์เจมส์

เพื่อที่เป็นทางเลือกในการซื้อ

ตัวนี้เราไม่ชอบแล้วก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะ

กัปตันอเมริกาเชิญไอรอนแมน

เจอฮอกอายเจอฮักมา

สิบหกธันวานะคะอีกคนหนึ่งปังมาหลายงวดแล้วนะคะ
เจ๊ฟองเบียร์ให้กันเน้นเนื้อทั้งเดี่ยวทั้งคู่ทั้งสามตัว

มาเดี่ยวค่ะอันนั้นมาห้าอันนี้มาเดี่ยวนะคะ
เจ๊ฟองเบียร์แกฝากบอกบอกว่าไม่พูดมากเจ็บคอ
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านชอบก็บล็อกนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน
ครับครับเชื่อเจ๊ฮะ
ค่ะ จบ

แล้วช่วงนี้มันหนาวคุณผู้ชมหนาว
ตัวผมนี้ก็หนาวเหมือนกันขออาบแดดหน่อย
อะฮัลโหลขอไปหน่อย

อืม
หูใหญ่มากเอาไปเตียงระวังทับหางมัน

เอาเลขทะเบียนแล้วจบเลยไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งที่

มามาให้โชคให้ลาบไง

ตัวเงินตัวทองความยาวสักประมาณ

คลิปนี้คุณทาอายุสามสิบห้าปี
ข้อความสั้นว่ารวย

คุณทาเล่าบอกว่าคันนั้นขับรถมากับแฟนนุ่ม

ขากลับจะออกจากปั๊มเอ้าพี่เขาอาบแดดอยู่

ไม่หลบไม่กลัวสบตาแลบลิ้น

มาถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าไม่เคยเห็นตัวเงินตัวทอง

แล้วดูมันเชื่องมันไม่กลัวคน

งานนี้คุณทาบอกเลยนะครับการมาเจอเงิน

มันเป็นเพราะโชคชะตา
มันเป็นโชคชะตาที่จะมาให้โชค
ทะเบียนรถนั้นหรือคืออะไร

พี่เขาบอกมานะ

เพราะตัวเขาใหญ่โตมโหลานเหลือเกิน พักครู่เดียว ค่ะ